สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในค่ำนี้ครับ

ใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวโดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย

ระยะนี้หลายจุดหลายพื้นที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือ

การใช้รถใช้ถนนต้องระวังทั้งเรื่องของหมอกทั้งเรื่องของถนนลื่นนะครับ

ก็คือการก่อตัวของพายุลูกใหม่ในบริเวณทะเลจีนใต้นะครับ
การว่าจะสามารถพัฒนาความเร็วลมจนกลายเป็นพายุที่มีความรุนแรงนะครับ
่งหน้าสู่บริเวณอ่าวตังเกียร์
หอบเอาลมหนาวจากบริเวณประเทศจีนมาสู่ประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ตอนนี้มีอากาศอุ่นชื้นอยู่นะครับ
ดังนั้นการที่เข้ามาของลมหนาวนั้นก็จะเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียว
ช่วงแรกก่อนที่จะได้เจอกับอากาศหนาวลมเย็น
ก็จะเกิดความแปรปวนสภาพอากาศเกิดขึ้นนะครับ
อาจจะมีฝนฟ้าขนองในหลายพื้นที่
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก็จะเป็นจุดแรกครับ
ที่จะได้รับผลพวงจากความแปรปวนในครั้งนี้นะครับ

นี่คือภาพรวมการคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนสะสมนะครับ
สังเกตว่าบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลาง

เน้นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยครับ
ลมก็ยังคงต้องเฝ้าระวังนะครับ
ส่วนในอีกวันหนึ่งนะครับ
จะสังเกตว่าฝนนั้นหายไปค่อนข้างเยอะนะครับ
ฝนใต้ถูกดูดเข้าสู่จุดศูนย์กลางบริเวณอ่าวตังเกียนะครับ
หลังจากนั้นนะครับจะสังเกตว่าบริเวณทะเลจีนใต้ก็จะเริ่มมีกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่เกิดขึ้นนะครับ

ก็จะมีการเคลื่อนที่เข้าสู่บริเวณประเทศเวียดนามตอนบนนะครับ

เมืองไทยของเราก็จะเป็นหนึ่งพื้นที่ที่ได้รับการปกป้องจากลมหนาวนะครับ
กลุ่มฝนที่ตกหนักตกนานอาจจะไม่ส่งผลกระทบมากนักนะครับ
บริเวณพื้นที่ประเทศไทยตอนบน
แต่ก็ต้องตรวจสอบสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ